คุณผู้ชมมาดูกรณีศพทารกหายไปจากสุสานแห่งหนึ่ง

บ้านฉางจังหวัดระยองแล้วก็มีร่องรอยแบบนี้

มีร่องรอยเหมือนกับทำพิธีกรรม
ก็เลยสงสัยว่าทำไมอยู่ดีคนมาขโมยเอาแต่ศพเด็กทารก
เราก็เลยไปถามคนที่เขาเป็นร่างทรงดังในโลกออนไลน์
ไปคุยกับพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบทมา
เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าส่วนตัวเชื่อว่าคนไทยนั่นแหละ

เพราะตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า

คนร้ายเหมือนกับรู้ทางหนีทีไล่
แล้วก็รู้พื้นที่ของสุสานว่าตรงไหนเป็นศพเด็ก
ตรงไหนเป็นศพเด็กทารกเพิ่งตายใหม่
หลุมมีการโบกปูนเอาไว้อะไรแบบนี้
พฤติกรรมของคนร้ายเหมือนกับคนในพื้นที่
เหมือนกับรู้แผนผังของสุสานเป็นอย่างดี
แล้วก็เหมือนคนเขานิยมไงเรื่องศัยศาสตร์

เป็นความต้องการของลูกค้าที่เชื่อในด้านนี้
แต่ถ้าคนไทยเนี่ยในราคาในบ้านเราไม่ไม่ไม่กี่บาทหรอกครับ
แต่ที่เนี่ยนะครับในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะราคาสูง

ก็ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านนะครับ
ไต่ไปตามระดับแล้วแต่ว่าลูกค้านั้นชอบมากแค่ไหน
เพราะว่าอิทธิฤทธิ์นะครับในเรื่องลูกกอกเนี่ยมันค่อนข้างจะแรง นะครับ
เพราะว่าเด็กน้อยอะเนาะตายไปยังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเองตาย

ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเฝ้าของเอ่อหรือกำจัดศัตรูบ้าง
แล้วแต่ครูบาอาจารย์ที่เขาระบุเอาไว้

ไม่ใช่ว่ามีโอ้ข่าวครูบาอาจารย์พระก็มีข่าวในเรื่องเกี่ยวกับซากศพเด็กบ้าง
คารวาสก็มีตำหนักร่างทรงโอ้เยอะแยะนะครับ
แต่ทุกวันนี้ที่เพิ่งมาเปิดเพราะอะไรเพราะมีโลกโซเชียล นะครับ

สังคมไม่เคยเห็นก็ตกใจโอ้โหหายไปทีสิบศพ
สิบศพนี่ถ้าตีแบบขั้นต่ำก็หลักล้านล่ะ นะครับ

นะครับขั้นต่ำเลยนะครับต่ำสุดแล้ว
ถ้าบอกว่าเขมรเอาไปเนี่ยโอ้โห
มันเป็นไปไม่ได้เลยคือจังหวะเข้าใจคำว่าประจวบเหมาะไหม
คือมีคนงานเขมรอยู่แถวนั้นพอดี
คือตรงนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อน
แต่ที่จริงแล้วพิธีกรรมพวกนี้นะครับ
แค่มองกิ๊กเดียวเราก็รู้กันแล้ว
เพราะว่าหนึ่งในแวดวงทุกคนเนี่ย
ครูบาอาจารย์ต่างๆเขามองโอ้ย
เขาไม่สนใจเลยเขาบอกโอ้ธรรมดาธรรมชาติมาก

เนี่ยค่ะเขาบอกว่าจริงแล้วเขาก็ทำกันมานานแล้ว

ตัวเองก็ยังเคยมีออเดอร์มาเลยนะ
สั่งซื้อลูกกรอกสั่งซื้อกุมารทอง

คงไม่อยากให้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น

เชื่อว่าคนไทยเชื่อว่าคนในพื้นที่
คนที่รู้พื้นที่ตรงนั้นเป็นอย่างดี
ก็เป็นเรื่องของการทำมนต์ดำศัยศาสตร์นี่แหละ